สวัสดีครับเจ็ดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีครับถึงเวลาตรวจสอบสภาพอากาศก่อนออกจากบ้าน
คุณผู้ชมครับวันนี้เป็นวันที่จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับ
เกิดอะไรขึ้นนั้นเดี๋ยวเราไปตรวจสอบพร้อมกัน
คุณผู้ชมครับปัจจัยสำคัญที่นำความหนาวเย็นมาเยือนเมืองไทยของเรา
ตั้งแต่ปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาอย่างมวลอากาศเย็นจากประเทศจีน
หลังจากนี้เป็นต้นไปจะอ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่อง
แต่ภาพรวมแล้วยังคงทำให้บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนั้น
ยังคงได้สัมผัสกับอากาศเย็นในช่วงเช้า

เพราะว่าต่ำสุดนั้นอยู่เพียงแค่สิบห้าองศาเซลเซียต

หลายพื้นที่ยังมีสีเขียวปกคลุมก็คืออากาศเย็นในช่วงเช้า
อีสานเริ่มอุ่นขึ้นบ้าง
ในขณะที่ช่วงบ่ายครับสูงสุดวันนี้อยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าถึงสามสิบหก องศาเซลเซียต
ในบริเวณพื้นที่ภาคกลางครับ

ก็คือต่ำสุด สิบห้า องศาเซลเซียต
การว่าจะเป็นแบบนี้ต่อไปจนถึงสุดสัปดาห์นี้
ในขณะที่ตามยอดดอยยอดภูครับอากาศหนาวถึงหนาวจัด
ดังนั้นใครที่จะเดินทางไปสัมผัสความหนาวเย็น
ต้องดูแลรักษาสุขภาพด้วย
ปัจจัยสำคัญที่นำเอาความหนาวเย็นมาให้เมืองไทยของเรา
นอกจากมวลอากาศเย็นแล้วนี่คือคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก

ยังมีอยู่บางส่วนที่เคลื่อนที่ลงมาพาดผ่าน

รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่อีสานตอนบน
นั่นก็หมายความว่ายังเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดการก่อตัว

ก็จะสามารถก่อตัวกลายเป็นกลุ่มเมฆฝนได้ต่อไป
ดังนั้นภาพรวมแล้วในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบน
อีสานตอนบนยังคงมีโอกาสเกิดฝนได้ในพื้นที่
แต่ฝนที่ตกลงมานั้นอาจจะตกแบบมาไวไปไว

พื้นที่ภาคใต้ครับในระยะนี้ยังคงได้รับอิทธิ

หรือว่ามรสุมฤดูหนาวพัดปกกลุ่มอย่างต่อเนื่องด้วยกำลังปานกลางนะครับ

ตั้งแต่บริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนกลางไปจนถึงตอนล่าง
แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องระวังหน่อยก็คือเรื่องของคลื่นนะครับ
โดยเฉพาะตั้งแต่บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป

ดังนั้นชาวเรือที่จะออกเดินเรือในระยะนี้คงต้องเพิ่มความระมัดระวัง
เรือเล็กนะครับควรที่จะงดออกจากฝั่งโดยเฉพาะช่วงเวลาที่มีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้น
เรามาดูภาพรวมสถานการณ์ฝนกันนะครับจากภาพถ่ายดาวเทียมสดณขณะนี้
จะสังเกตว่าตั้งแต่บริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางเมฆค่อนข้างน้อยนะครับ
เมฆมากส่วนใหญ่นั้นจะไปอยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
ณขณะนี้เองจากการตรวจสอบก็เพราะว่ามีการก่อตัวของกลุ่มฝน
ในบริเวณจังหวัดสุราธานีนครศรีธรรมราชพัทธลุงตรังแล้วก็บริเวณจังหวัดสงขลา
และจากการคำนวณต่อจากนี้ไปอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็พบว่า
ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นั้นยังคงเป็นบริเวณที่มีปริมาณน้ำฝนสะสมมากที่สุด
แต่ถ้าหากเปรียบเทียบกับสัปดาห์ที่ผ่านมาปริมาณฝนในวันนี้ค่อนข้างน้อยเลยทีเดียว
อย่างที่บอกไปส่วนใหญ่เน้นในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตั้งแต่ตอนกลางจนถึงตอนล่างฝั่งอ่าวไทย
ปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับวันนี้อุณหภูมิสูงขึ้นเล็กน้อย
ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียสสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ องศาเซลเซียส
การว่าจะทรงแบบนี้ไปจนถึงต้นสัปดาห์หน้าท้องฟ้า
ค่อนข้างน้อยนะครับแดดแรงในช่วงบ่าย
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่เกิดขึ้นกับเมืองไทยของเราในวันนี้นะครับ
คุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามสภาพอากาศเพิ่มเติมหลังจากนี้ได้ผ่านแอปพลิเคชัน My ไทยรัฐครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ